เอาล่ะมาถึงข่าวที่หลายคนรอคอยกันอยู่นะคะ
ต้องบอกว่าอาชีพอย่างเราอยู่บนแสงไฟ

นางงามท่านนี้สะดุดล้มกลางเวที

ใช่เหมือนเหตุการณ์ที่คุณพงศุกร์เคยตกเวทีเหมือนกัน

เอาล่ะ นี่คือภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

เชียร์สตรองมากเธอคนนี้นะคะ

วานนี้สำหรับการโชว์ตัวบนเวทีนางงาม
ซึ่งปีนี้ก็จัดขึ้นที่เมืองลาสเวกัสสหรัฐอเมริกาค่ะ
ล่าสุดกระแสบนโลกโซเชียล ชาวเน็ตแห่ชื่นชมนางงามจากประเทศ
เมียนมา พม่านี่ขึ้นเรียบร้อยนะคะพม่าครับผม
แต่ด้วยสปิริตอันแรงกล้าและพกความมั่นใจมาเต็มเปี่ยม strong สุดๆ
เธอก็ลุกขึ้นมาเดินเชิดหน้าแล้วก็เดินต่อค่ะอย่างมั่นใจ อีกทั้งยังยกมือนะคะ ให้ผู้ชมช่วยปรบมือให้เธอ
ยกสองข้างด้วยนะ ขอเสียงหน่อย ขอเสียงหน่อยแบบนี้
ก็เรียกได้ว่าเธอคนนี้สามารถที่จะแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้อย่างยอดเยี่ยม
แล้วก็เรียกเสียงปรบมือดังสนั่นหวั่นไหวเอาใจคนดูไปเต็มๆเลยทีเดียวค่ะ
ถือว่าล้มสวยและลุกสวยด้วย ใช่